ชาวบ้านที่นี่ภาวะเลยนะคุณเขาไปพบกับควันปริศนา

ต้มน้ำจนเดือดจนน้ำมันเนี่ยปุดเลย
แล้วคังคกตกลงไปตายเลยค่ะ

ต้องตามสิเรื่องใหญ่อยู่ดีมีควันพวยพุ่งมาจากใต้ดินนะคุณ
ช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นวันที่หนึ่งสิงหาที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสพเมืองสมุทรสงครามพร้อมเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาหมด
เข้ามาตรวจสอบบ้านในซอยบางจักเกรงสี่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบควันปริศนาพวยพุ่ง
จากใต้ดินแบบนี้ มันมาแบบนี้เลย
มาแบบนี้มาหมดสิคะตำรวจเจ้าหน้าที่กู้

บริเวณพื้นบ้านเนี่ยมีสภาพเป็นดินโครน

ลอยขึ้นมาจากใต้ดินแบบนี้

ใช่น้ำที่ขังอยู่มันเดือด
ถูกต้มจนเดือดปุดแล้วคุณเห็นไหมมีคางคก
ไหน ตกลงไปตายอะเขาบอกงี้นะ คือคางคกมันตกลงไปเนี่ย
เหมือนโดนต้มจนตายเลย ถ้าเป็นอึ่งก็คือโอ้โห
เหมือนอึ่งต้มอะอันนี้คือคางคกนะคะถูกน้ำลวกอะ น้ำร้อนลวกตายเลยอะชาวบ้าน
มีรั่วไหมพอเห็นควันเห็นอะไรอย่างนี้มันก็คิดไม่ได้
คิดดีไม่ได้ไงคุณหรือบางคนคิดถึงว่าเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับหรือเปล่าเอาแล้ว
ไปสอบถามเจ้าของบ้านคุณวิมลนาศสุวีรานนท์นะคะ
เธอบอกว่าเธออยู่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่เกิด
แต่ว่าไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนนะ
พอเห็นควันลอยขึ้นมาจากพื้นเธอก็ตกใจมาก
ตกใจเหมือนกันก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรานะคะรายงานว่า
จากการที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสมุทรสงคราม
เข้ามาตัดกระแสไฟฟ้า
ควันหายไป และน้ำหยุดเดือดทันที

ก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยสำรวจพบว่าจุดที่มีควันเนี่ย
เป็นจุดปักสายกราวไฟฟ้าลงใต้ดิน
ตรายมากดีนะที่มันมีควันอะ

ไฟดูดนะคะ
ตรวจสอบบนบ้านพบว่าผนังบ้านที่พังเนี่ยอ้าออก
แล้วดึงสายเมนจนฉนวนหุ้มทองแดงมันขาด
เกิดการช็อตที่ตู้เบรกเกอร์
กระแสไฟก็เลยไหลลงไปที่สายกราว
และมันพอสายกลางคือมันไหลลงดิน

เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเขามาตรวจสอบแล้วนะคะ
เขาบอกว่ากรณีนี้นะคะเป็นอุทาหรณ์นะถือว่าอันตรายมาก
ซึ่งถ้าบ้านหลังนี้ไม่มีสายกราวต่อลงดิน

ไฟลัดวงจรได้ไฟไหม้บ้านได้เลย

คือถ้าพบเหตุการณ์ลักษณะแปลกแบบนี้

ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบนะคะ
หรือว่าโทรสายด่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เพื่อส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบและแก้ปัญหาต่อไป

ว่ามันมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น

อันตรายถึงกับชีวิตนะคะ

ถ้าไฟรัดวงจรไฟไหม้เนี่ย